ไปดูคลิปจากโลกโซเชียลกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เป็นศึกระหว่างสองสาว
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งมีแฟนเป็นธอม ครับ
แล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงที่ถูกเข้าใจผิดว่า

ตบกันนัวเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน